คุณผู้ชมครับกว่า ห้าสิบห้า ปีนะครับที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ
สนองพระบรมราชบายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบอพิษ
ในการช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยกว่าล้านกว่า สาม ล้านครอบครัวทั่วประเทศนะครับ
รวมทั้งได้ส่งของเรื่องของการศึกษากว่า สองพัน ล้านบาททำให้หลายคนนั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณติดตามจากรายงานครับ
ทุกๆเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เด็กนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเอ็ด จังหวัดยะลา
จะตื่นนอน อาบน้ำ แต่งตัว และเก็บที่นอนหมอนมุ้ง ก่อนรวมตัวกันเข้าแถวเดินไปเรียนหนังสือ
ซึ่งจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อปี สองพันห้าร้อย
ทำให้พวกเขาเหล่านี้ต้องกลายเป็นเด็กกำพร้า ไม่มีผู้ดูแลอุปการะเลี้ยงดู
เพราะต้องสูญเสียบีดามันดาและด้วยสภาพเศรษฐกิจ
ทำให้บางครอบครัวไม่สามารถส่งลูกหลานเข้าเรียนต่อได้
เช่นเดียวกับนายสุไลมานแวนิที่เคยเรียนอยู่ในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเอ็ด จังหวัดยะลา
เล่าให้ฟังว่า โรงเรียนแห่งนี้จึงเป็นเพียงความหวังเดียวของเขาและพี่สาว
ในการเรียนต่อเพื่อมีอาชีพที่ดีในอนาคต
รู้จักวิถีการใช้เศรษฐกิจพอเพียง
ที่บ้านก็มีพื้นที่ไว้ปลูกผัก
ตอนแรกก็ปลูกไม่เป็นเวลามาอยู่ที่นี่เขาสอนในการปลูกผัก
สอนอะไรทุกอย่างที่ไม่เคยทำ
เป็นอาชีพส่งเสริมเด็กนักเรียนในขณะเรียนครับ
การดูแลเด็ก ซึ่ง มาเรียนที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเอ็ด จังหวัดยะลานั้น
เด็กเหล่านี้จะเรียนโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
มีทั้งอาหารมีทั้งเสื้อผ้ามีทั้งเงินไว้สำหรับไปศึกษาดูงาน
ก็เป็นเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างจะมีความพร้อม
ทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์
ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ก็ได้ให้งบประมาณในการพัฒนาโรงเรียนให้มีความพร้อม
โรงเรียนค่อนข้างที่จะมีวัสดุอุปกรณ์พร้อมในการจัดการศึกษา
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์จึงเปรียบเสมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของเด็กด้อยโอกาส
ซึ่งบ่มเพาะความรู้ทางวิชาการและความสามารถด้านวิชาชีพ
หลายคนได้รับทุนพระราชทานให้ศึกษาต่อในระดับสูง

อดีตนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์

ก็เป็นอีกคนที่เคยดิ้นรนเพื่อเรียนต่อ
จึงได้ตั้งใจเรียนและมีผลการเรียนที่ดี

สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี
เริ่มต้นค่ะหนูก็เรียนโรงเรียนขยายโอกาสนะคะที่ตำบล
ก็พยายามตั้งใจเรียนค่ะ
ก็ ตั้งใจไว้แล้วว่าอยากเรียนสูงค่ะ
อยากให้พ่อกับแม่สบาย
อนาคต หนูก็ตั้งใจเรียนมาจนถึงวันนี้ค่ะ
จนจบปริญญาตรี หนูก็ได้ทุนต่อ
ไปเรียนต่อที่ประเทศจีนนะคะสำหรับวันนี้
ก็จะเดินทางเร็วนี้ค่ะ
ก็คืออยากให้พ่อกับแม่ภูมิใจ

ตั้งใจเรียน มาจนถึงวันนี้ค่ะ
เด็กและเยาวชนเหล่านี้เป็นเพียงหนึ่งในเมล็ดพันธ
ที่เกิดจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบแปด โรงเรียนทั่วประเทศ
ซึ่งรัชกาลที่ เก้า ทรงมุ่งมั่นในการวางรากฐานด้านการศึกษา
เป็นที่พึ่งพิงให้แก่คนไทยผู้ด้อยโอกาส
ดังนามพระราชทานที่หมายความถึงพระราชาและประชาชน
อนุเคราะห์ซึ่งกันและกันมาตลอดระยะเวลา ห้าสิบห้า ปี